คุณพ่อกับตัวเธอเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ที่ตกใจคือมีเด็กก็มาสมัคร

เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องสร้างกระแสแบบนี้
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจลงรับซื้อทุเรียนมานานกว่าสามสิบปี
และมีคนรู้จักทั่วประเทศอยู่แล้วไม่ใช่การโปรโมททุเรียนนะครับ
ทีนี้ด้านปานนท์คุณพ่อเขานะฮะเศรษฐีเจ้าของโรงทุเรียนก็ประกาศ
นัดรวมพล อ้าวใครที่จะสมัครเป็นลูกเขยเขานะ
เขานัดรวมพลให้ไปเจอกันหนึ่งเมษายนที่ร้านทุเรียนป่าอานนท์
จังหวัดจันทบุรีมันเหมือนในละครเนอะนั่นน่ะสิ
ที่ให้ผู้ชายมาแล้วผู้หญิงเสียงทายว่าจะเลือกใคร
นี่รจนาหรือเปล่า เขาบอกว่าให้ไปเจอกันนะ
สมัครเป็นลูกเขยทุกคนไปเลยนะหนึ่งเมษายนจะมีบททดสอบนิดหน่อย
แต่ไม่บอกว่าอะไรขอให้ทุกคนกินข้าวมาให้อิ่มนะ
ไม่มีข้าวเลี้ยงหากมาเป็นหมื่นคนสุดท้ายแล้ว
ผมจะเอาคนที่ลูกสาวผมรักและทำงานเพียงคนเดียว
ส่วนคนที่มาสมัครเป็นเมียน้อยเนี่ยไม่รับเพราะเมียเขาดุไม่ต้องมา

เดี๋ยวจะโดนแหวกอกเออเดี๋ยวจะโดนเมียเขาทำอะไรเข้า
เอาไปดูหน้านุ่มคนนี้หน่อยคุณผู้ชมให้ดูหน้านุ่มหน้ามนต์คนนี้นี่แหละครับ
เป็นหนึ่งในผู้หารกล้าที่ไปสมัครพิชิตใจน้องการ
อันนี้โซเชียลเขาเป็นเจ๊ดันกันบอกว่าคนนี้เหมาะสมกับต้องการที่สุด
ชื่อว่านายเปรมยศพลหรือว่าจีโอจีโออายุยี่สิบแปดปี
เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เป็นชาวตราดเป็นลูกหลานของสวนทุเรียนนี่แหละครับ
ดีกรีก็จบปริญญาโทของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
นักข่าวก็โทรไปถามจีโอจีโอบอกว่า
ที่โพสต์เฟซบุ๊คไปสมัครเป็นลูกเขยของปานนท์จริง

และเห็นว่าน้องการก็น่ารักดีดูขยันฉลาด
ก็เป็นเพียงเกษตรกรติดดินคนหนึ่ง

เรื่องนี้ป่านนท์รู้แล้วนะ
แล้วบอกว่าตอนนี้ในสายตาเขายังไม่ผ่าน
เพราะหนุ่มคนนี้หน้าตาดีเกินไป
เดี๋ยวจะมาหักอกลูกสาวเขายังไม่ผ่าน โอ้โห โถ แล้วลูกสาวชอบไหมอะ
เราต้องถามลูกก่อนดีไหมแต่ว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ย
เขาคงจะต้องไปนะฮะอีกคนนึงคุณผู้ชมคนนี้
ไม่รู้ว่าป่านนท์จะรับไว้หรือเปล่า เขาชื่อ ซองดูฮีคุณผู้ชม
ชื่อ เดี๋ยว เดี๋ยวคือพอได้ยินชื่อปุ๊บเงยหน้าขึ้นมาดูก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนเกาหลีใต้ไม่ใช่เลย
เขาอ่านตามที่เขาบอกเขาชื่อซองดูฮีนะฮะ อัดคลิปประกาศคุณสมบัติเอาไว้ไปชมที่เขาพูดเอาไว้หน่อย เป็นเสียงสามัญทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะ
ครับพ่อตา ได้ข่าวว่าพ่อตาประกาศหาลูกเขยใช่ไหมครับ ผมครับผมซองดูฮี ผมเนี่ยรถไม่มีขับโทรศัพท์กล้องเสียข้อดีไม่
มีเมียข้อเสียไม่มีตังค์ผมจบปริญญาตรีจากชิคาโก ปริญญาโทจากออกฟอร์ด สุดท้ายผมมาออกเหล็กแถวท่าเรือคลองเตยครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่กะหรี่กัญชายาม้ายาอี ฝิ่นและยาไอซ์อันนี้ผมเอาหมดครับ
รับรองว่าลูกสาวของพ่อจะบ้านแตกแสลกขาดเสือสาดมีดมีดบินแผ่นดินไหวหายทะลุคุทลายคันไถหักจวักงอ
อยู่กับผมไม่ลำบากมีแต่อดอยากก็อดตายเลยพะยะค่ะ
อีหล่าเอ้ยอ้ายนี่ก็ลูกบ่หล่อพ่อบ่รวยคอกควายติดแอร์คันแท้หน้าติดบันไดเลื่อนหมาขี่เฮือนก็ได้ใส่แพมเพิร์สเด้อล่ะเด้อ
อยากเป็นลูกเขยสวนทุเรียน
อ้าวป่านนท์จะรับไหมแบบนี้
ขออนุญาตพูดคำหนึ่งพูดแบบขำนะผีมากเลยอะ

ถ้าพี่ไปวันที่หนึ่งนะปานนท์ก็กล้าที่จะทดสอบพี่อะ
เอาดูซิว่าเขาจะรับไหม
ป่านนท์ถ้าป่านนท์ไม่รับจีโอแล้วป่านนท์รับคนนี้นะ
นับถือจิตใจปานนท์มากนะครับ